เรื่องนี้หน่อยนะแหมหัวอกคนเป็นพ่อแม่นะปราจีนบุรี
เด็กผู้ชายอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะคะที่อาจจะเป็นขโมย
ขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านขโมยมอเตอร์ไซค์
ทีนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
ส่วนเจ้าของทรัพย์สินจับตัวไว้ได้ค่ะ
จับตัวไว้ได้แล้วทำยังไงคนที่ร้องไห้ช้ำที่สุดคือแม่ค่ะ
แม่ร้องไห้เลยนะคะ แม่บอกว่าฉันสั่งสอนมันแล้วนะ
พูดกับเจ้าของทรัพย์สินฉันสั่งสอนมันแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่สั่งสอนแต่มันไม่จำแล้วสุดท้ายก็มาทำแบบนี้ค่ะ
ไปขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านอายุสิบห้าปีเองโถลูกคิดสั้นมากเลยนะจ๊ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะในท้องที่ของบ้านท่าตูม
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้เลยผู้ชายคนนี้น้องคนนี้อายุสิบห้าปีเท่านั้น
ไปกับเพื่อนวัยเดียวกันนั่นแหละค่ะไปขโมยของในร้านขายของ
ที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
ขโมยจุดนี้เสร็จปุ๊บแล้วยังไปขโมยรถจอยอรถจักรยานยนต์
ของชาวบ้านอีกสองคันรถจักรยานเนี่ยนะคะ นี่นี่เข้ามาในร้านก่อน
นี่กล้องวงจรปิดในร้านจับภาพได้นะคะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เนี่ย

เจ้าของเขาก็เลยพยายามไปหาตัวสุดท้ายจับได้นะคะ
อยากให้ดูตอนที่จับตัวได้แล้วแล้วแม่เนี่ยรู้ว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นหัวขโมย
คนที่เป็นแม่เขาจะรู้สึกยังไงเอาไปดูภาพกันค่ะ
ถ้าจะดำเนินคดีในเมื่อน้องทำผิดก็เอาไปเลยพี่
เพราะว่าหนูอยากให้ลูกเรียนรู้
ฟัง อันนี้จากใจแม่นะครับ

ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง ทำไมไม่ฟังเตือนอะไรไม่ฟังบอกแล้วอย่ามาลักขโมยเขากิน สองมือทำงานสิ อืม
บาปที่ขโมยของน่าจะไม่เท่าบาปที่ทำให้แม่น้ำตาไหล
ใช่ค่ะคือพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกเป็นคนดีนะคะ
ก็สั่งก็สอนแต่ว่าตัวลูกเนี่ยแม่บอกไม่จำไง

แม่บอกว่าคือปกติเนี่ยลูกชายคนนี้ชื่อว่าแดงแล้วกันนะคะ
นามสมมุติปกติเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบโกหก
แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกไปเป็นหัวขโมย

เพราะว่าทำงานที่ร้านคาแคร์ร้านล้างอัดฉีดนะคะ

พร้อมที่จะผ่อนผันให้เรื่องของค่าเสียหายต่าง
แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าทุกข์อยากแจ้งความดำเนินคดีแม่ก็ยอม

เห็นแม่ร้องไห้แบบนี้นะคะก็เลยให้อภัย

อย่าให้ลูกกลับมาทำแบบนี้อีกนะคะ
ครับเห็นใจคุณแม่นะฮะ ใช่ค่ะ